บอกเอาไว้แฝดคนละฝาฝาคนละแฝดวงการบันเทิงมีเยอะฉละ
เห็นหน้าบางทีสับสนเหมือนกันคนนี้ใช่คนนี้หรือเปล่าหรือคนนี้เป็นคนนั้น
งงกันไปยกใหญ่นะเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่าที่บอกว่าไม่ได้หน้าเหมือนนะคุณผู้ชม
แต่เป็นเรื่องความเหมือนของความเกลียนที่เหมือนกันลีลาสไตล์กวน
ออกงานขึ้นเวทีอะไรก็แล้วแต่สับสนเหมือนกันนะฮะ
ด้วยความที่ทั้งคู่แหมตัวติดอยู่กับปลาท่องโก
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดตลอดนะ

เจ้าภาพจัดงานเขียนชื่อทั้งคู่บนป้ายโปรโมท

เบิ้ลปฐุมราชเป็นเบิ้ลห้วยไร่

แต่สงสัยหนุ่มเบิ้ลเขาคงไม่อยากจะเหมือนเพื่อนซีกล้องห้วยไร่เขาสักเท่าไหร่

อยากจะเป็นเต้ายองบ้างอะไรบ้าง

ไม่เหมือนตรงไหนสลับแล้วก็คล้ายมาก

เหมือนเหมือนเป็นแบบว่าเหมือนเต้ายองโตขึ้นอะ

หวานหวานน่ารักดีเออ
อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่น่าคล้ายแล้วกัน

ต้องบอกนี่เลยคุณพ่อครูเต้ยอภิวัฒน์

โดยเฉพาะแรปเปอร์หนุ่มค่ะ คุณท็อปเซรีล็อกซี่คุณเลซี่ล็อกซี่คุณผู้ชม หน้าเหมือนไหมล่ะครูเต้ยกับเลซี่ล็อกซี่หน้าเหมือนกันอยู่นะเออ
กทักว่าหน้าเหมือนหน้าคล้ายกับครูเต้ยคุณผู้ชมดูเอาเถอะ

งานนี้เจ้าตัวค่ะก็เลยจัดคอนเทนต์เอาใจแฟนคลับ
นะด้วยการทำคลิปมาจากคุณผู้ชม

แยกไม่ออกนะยังไงก็หล่อยังไงอุ้ย
นี่ กล้าวใจ
เหมือนนะ เหมือนอยู่ก็ถือว่าเป็นแบบว่าไอดอลด้านความแบบว่าเอ้ย
ฉันอยากเป็นคนหน้าตาแบบนี้หน้าตาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย

เอาปากกามาวง เหมือนยันสีผม จรด้านหูด้านข้างเนี่ยจริงเออ
โอ้โหยังเหมือนเลย เออนะคะ เป็นฝาแฝดได้เลยอะ

พี่นุ้ยสุวินาพี่หญิงดวงจันทร์คุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีแต่นักร้องหนุ่มๆคุณผู้ชมค่ะเออเนี่ยนะที่ถูกทักผิด
ด้านฝ่ายลูกทุ่งสาวก็เหมือนกัน
โดยเฉพาะสาวแห่งแดนใต้แดนสตอวะอ้อวะอ้อ
คือเอาจริงแค่ดูหน้าจอเดี๋ยวเราก็ยังแบบ เดี๋ยวใครเป็นใคร
คือถ้าไม่ขึ้นชื่อแยกไม่ออกนะ สุวินา ลินจี้ลิน
จี้พี่โดนจันสุวรรณีเพลงอะไรนะ

เธอขออภัยด้วยนะคะบางทีหนูทักผิดอันนี้หนูขอโทษจริงๆ

ลินจี้ กับงงงงงงงู เออนะคะ เออนะคะ พี่นุ้ย พี่หญิง ต้องเล่นไทยสมอง
ต้องบอกว่าเป็นนักร้องเสียงคุณภาพทั้งคู่นะคะ

แต่พี่นุ้ยเนี่ยก็มักจะถนัดไปทางเพลงแดนสนุกสนานไง

กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้องลินจี้ลินจี้นะที่บอกไป
พี่หญิงก็จะถนัดในเพลงแนวพื้นบ้านภาคใต้คุณผู้ชมค่ะ
คมเหมือนกันทั้งคู่เลยเสียงดี
เป็นศิลปินคุณภาพชาวปักใต้บ้านเราเลยจ้า

อาจจะมีแบบว่าจำผิดจำถูกจำถูกบ้าง
แต่ว่าผลงานคุณภาพทุกคนเลย